ไม่รู้จิตใจทำด้วยอะไรค่ะคุณผู้ชมคนบ้านเดียวกันแท้
หลอกเขาได้นะคะแรงงานชาวกัมพูชาสองคน
หลอกแรงงานชาวกัมพูชาสิบห้าคนบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยพากลับประเทศ
เขาจะไปทำพาสปอร์ตไปทำวีซ่าอะไรก็เรื่องของเขาเนี่ยนะคะ
เนี่ยแก๊งสไลด์สองคนเนี่ยเป็นคนไปหลอกเขา
แรงงานชาวกัมพูชา สิบห้า คนมาค้าแรงงานในบ้านเรา
ถูกหลอกอะคนบ้านเดียวกันเองเนี่ยนะคะ
หลอกกันเนี่ยนะคะคนที่ถูกจับนี่ชื่อว่านายเต็งฮอต
อายุสามสิบเก้าปีและนายเปียนมาศอายุยี่สิบสองปีเป็นชาวกัมพูชา
สองคนเนี่ยที่สวมเสื้อลายสก๊อตเนี่ยนะคะ
แต่คนละสีถูกตำรวจสพคลองลึกจังหวัดสะแก้ว
และทหารพรานจับกลุ่มตัวไว้ได้ หลังจากที่ได้รับการร้องเรียนจากแรงงานชาวกัมพูชากลุ่มหนึ่ง
บอกว่าถูกคนชาติเดียวกันที่มีชื่อแก๊งว่าแก๊งลายสก๊อต
ต้มตุ๋นหลอกลวงรีดทรัพย์ จับกลุ่มตัวได้ขณะที่นำแรงงานทั้งชายและหญิงนะคะ
เป็นชาวกัมพูชาประมาณสิบห้าคนค่ะเดินลัดเลาะตามทางรถไฟ
บริเวณหลังสถานีรถไฟด่านพรมแดนคลองลึก
เป็นการลักลอบข้ามแดนนะคะกลับไปยังฝั่งกัมพูชา
โดยมีนายเต็งและนายเปียนสวมเสื้อลายสก๊อตเดินนำหน้า
เจ้าหน้าที่จึงได้นำกำลังไปปิดล้อมก่อนนะคะ
แล้วก็สามารถรวบตัวไว้ได้ก่อนนำตัวมาสอบสวนที่กองร้อยทหารพรานที่หนึ่ง
สอบสวนเบื้องต้นทั้งสองคนนี้รับสารภาพ
ว่าร่วมกับชาวกัมพูชามีอีกสามคนคะในแก๊งเขาเนี่ยนะคะ
ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยโดยผิดกฎหมาย
หลังจากนั้นพฤติการของเขาก็คือมาคอยดักรอ
เพื่อที่จะหลอกลวงนำพาแรงงานชาวกัมพูชาคนอื่น
มุดรั้วชายแดนกลับประเทศกัมพูชาไปทำวีซ่า
โดยเรียกเก็บเงินคนละห้าร้อยบาท
แล้วก็อ้างว่าต้องแบ่งไปจ่ายให้กับรปภสถานีรถไฟด่านพรมแดนคลองลึก
หัวละสองร้อยบาทส่วนพวกเขาได้สามร้อยบาท
หลังจากเอาไปจ่ายให้รอปภสถานีรถไฟแล้ว
เขาถึงจะอนุญาตด้วยการเปิดประตูรั้วสถานีรถไฟให้เดินผ่านไป
ส่วนแรงงานชาวกัมพูชาสิบห้าคนที่ถูกหลอกเนี่ยนะคะ

มีพาสปอร์ตแรงงานแต่ไม่มีเอกสารการเดินทาง
คือรับว่าต้องการเดินทางกลับกัมพูชาเพื่อไปต่อวีซ่าการทำงาน

ส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มผู้ที่ไม่มีพาสปอร์ตเลย
โดยอ้างว่าการที่จะเดินทางกลับกัมพูชาเพื่อกลับไปรับทำเล่มที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะกลับมาประเทศไทยมาทำงานต่อ
หลังจากนั้นนะคะทั้งหมดทั้งสิบห้าคนเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้
เขาบอกว่าจากนั้นเขาก็เดินทางมาถึงตลาดโรงเกลือตั้งแต่เช้ามืดเลย

แต่ว่ามีผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้พร้อมกับเพื่อนอีก สองถึงสาม คน
เขาสังเกตเห็นว่าใส่เสื้อเชิดลายสก๊อตทุกคนเลย
ซึ่งแรงงานชาวกัมพูชาเขาก็รู้ดีนะว่าแก๊งนี้เขาเรียกว่าแก๊งเสื้อเชิดลายสก๊อต
แต่ว่าทั้งสองคนนี้เข้ามาพูดคุยมาติดต่อมาพูดจานลักษณะหวานล้อมว่า
สามารถพาเดินข้ามผ่านชายแดนโดยไม่ต้องผ่านการตรวจของเจ้าหน้าที่เลย
แต่ว่าต้องเสียเงินให้เขานะห้าร้อยบาทหลังจากนั้นตอบตกลง
จึงมาถูกเจ้าหน้าที่เรียกจับกลุ่มแบบนี้นะคะ
หลังจากควบคุมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่นำตัวคนที่เป็นแก๊งเสื้อลายสก๊อต
สองคนที่จับกลุ่มตัวได้นะสามคนยังจับกลุ่มตัวไม่ได้
มาส่งพนักงานสอบสวนสพคลองลึกดำเนินคดีลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
และลักลอบทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
พร้อมทั้งสอบสวนเพื่อขยายผลว่ารปภสถานีรถไฟที่เขาอ้างว่ามีส่วนรู้เห็น
ตำรวจจะต้องไปตรวจสอบว่ามีส่วนรู้เห็นจริงหรือเปล่ารับเงินจริงหรือเปล่า
ส่วนแรงงานชาวกัมพูชาทั้งหมดนี่นะคะเจ้าหน้าที่นำตัวไปทำประวัติ
ก่อนประสานตมปอยเปตผลักดันตัวกลับประเทศต่อไป
สรุปแล้ว สิบห้า คนที่ถูกหลอกเนี่ยนะคะก็ถือว่ามีการกระทำความผิดเช่นเดียวกัน
ไม่ได้กลับมาทำงานที่ประเทศไทยค่ะ